ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ

เป็นเหตุการณ์ผู้หญิงอายุสักประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปี
ทำทีว่ามาซื้อของแต่สุดท้ายเนี่ย
ฉกเงินไปได้เงินไปกว่าสามหมื่นบาทเลยทีเดียวนะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ล่ะค่ะใส่เสื้อเหลืองคนนี้นะคะ
อายุสักประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีสวมเสื้อสีเหลือง
ตอนแรกทำทีว่าเป็นลูกค้าจะมาซื้อของ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ใช่มาร้านนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นลูกค้าร้านนี้แล้วค่ะ
ก็เลยทำให้เจ้าของร้านเนี่ยเขาไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
ภายในตลาดสดโรงศรีตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เจ้าของร้านก็คือนายวิศนุโต๊ะหาดอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของ
เหตุการณ์เกิดสักประมาณบ่ายโมงของวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลย
คือตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกว่าคนก็มาซื้อของที่ร้านเยอะ
เขาก็เลยไปอีกฝั่งหนึ่งทำให้ไม่ได้ยินแล้วก็ไม่มีใครหันมามองด้วย
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ จะเดินมามองที่เคาน์เตอร์
แล้วก็เอื้อมมือมาคว้ากระเป๋าเงิน
ภายในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดไป ประมาณสัก สามหมื่น บาทเอาไปหมดเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็โยนกระเป๋าไว้ที่เดิม
จากนั้นก็เดินออกจากร้านไปโดยที่ไม่ได้ซื้อของอะไร
ซึ่งกล้องวงจรปิดของตลาดสามารถจับภาพคนร้าย
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงหลบออกจากตลาดไปทางหลังได้อย่างชัดเจนนะคะ
ตอนแรกเนี่ยเจ้าของร้านก็คือคุณวิศนุโตหาดเนี่ย
เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเงินมันหายไป
พยายามหาเงินที่หายไปทีแรกเข้าใจว่าภรรยาไปลืมไว้ที่บ้านหรือเปล่า
ก็หาอยู่นานจนเอกใจเอาล่ะไปดูกล้องวงจรปิดซะหน่อย
พอไปดูเกือบเป็นลมค่ะ
ชัดเลยค่ะว่ามีคนมาเอาเงินของเขาไปนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณวิศนุกันหน่อยค่ะ

เท่าไหร่ เกือบสามหมื่นนะพี่ในกระเป๋าอะ
ในกระเป๋ามีอยู่ประมาณหกหมื่นกว่าบาทเพื่อผมจะไปซื้อของ
แล้วพอดีพอสักสิบเอ็ดโมงผมมาดู
ตังค์เหลือแค่นี้ก็เลยเอกใจว่าแฟนลืมไว้ที่บ้านหรือเปล่า
ลืมที่บ้านตอนนั้นมันลูกน้องไม่มาวันนั้นอยู่กันสาม
และลูกชายคนโตมาช่วยขายแล้วพอดีก็เลยไม่เอกใจอะไร
ไปซื้อของอะไรเสร็จกลับมา แล้วก็วันนั้นมันยุ่งอยู่ด้วยขาย
ขายของเสร็จก็กลับบ้านไปกินข้าวแล้วมานั่งเช็คตังค์อีกที
หายแน่นอนห้าทุ่มผมออกไปดูกล้องถึงเจอว่าเขามาเอาตังค์
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าของร้านก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บางปะกง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะเชื่อว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่ครั้งแรกนะคะ
พฤติการแบบนี้แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับหน้าจับพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนไม่น่าจะยากนะคะ